ต่อกันที่เรื่องนี้ถือว่าอาจจะเย็นใจก็ได้นะคะ
สำหรับแฟนอย่างเรารู้ข่าวว่าเขาโสดแล้วก็เออสบายใจขึ้นนิดนึงนะ
สำหรับบาสจุธาวุฒิค่ะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐอีกครั้งนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าโสดอีกแล้วนั่นเองค่ะ

กองอยู่สามกองมันก็เลยไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่

นี่แหละอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเรื่องหัวใจเนี่ยโสดแล้วนะคะ
จากน้องจูนดราเมเยอร์คนสวยจากรั้วแม่โดม
ตอนนี้เปลี่ยนสถานภาพมาเป็นเพื่อนกันได้เดือนกว่านั่นเองนะ

เหมือนเราพัฒนากันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน

น่าจะช่วงต้นปีครับ
มีอะไรไม่ดีครับมันคือการเรียนรู้กันครับ
แล้วก็เมื่อเรารู้จักกันมากขึ้นแล้ว
ถ้ามันเป็นเพื่อนกันดีกว่าก็เป็นเพื่อนกัน

นี่ยังคิดอยู่เลยว่าเขายังอยู่กับน้องจ๋อมแจ่มไม่ใช่เหรอ

คือต้องบอกว่าหนุ่มม้าจุธาวุฒิเนี่ยนะ

จะเยอะก็คือหล่อเสน่ห์แรงไงโสดอยู่
จะคุยกับใครก็อาจจะเป็น สิทธิ์ของเขาก็ย่อม
ก็ตอนนี้เขายังไม่ได้แบบมีใครเป็นตัวเป็นตน
ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกก็เลือกกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เราสองคนก็หายใจหายคอเริ่มจะสบายขึ้นแล้วนะคะ

ดิฉันชุดรัดมากตอนนี้ติดคอ หันไปหาคุณก็รู้สึกว่ามันติดคอเหลือเกิน